ส่วนศึกสังเวียนเดือดนะครับวันแชมป์เป็นชิปนะครับ
ติดตามได้ในทุกวันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มนะครับ
วันนี้กีฬาเด็ดสังเวียนเดือดนะครับเราทิ้งท้ายกันนะครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Big
ดังเกิด